คุณผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปดูข่าวอาหารเกาหลีชวน หลอนที่บอกว่าใช้เสื่อไม้ไผ่ขึ้นราเนี่ยครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้เนี่ยเป็นมันไม่ใช่ของกิน
แต่เด็กน่ะหยิบมากินเด็กหนึ่งขวบค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ประสีภาษาอะไรเลยเจออะไรก็จะหยิบเข้าปากหยิบเข้าปาก
ไอ้นั่นมันมีสีสันที่แบบว่าเหมือนขนมเลย สีฟ้า
ทีนี้ค่ะน้องก็เลยหยิบเม็ดสีฟ้าเนี่ยมาอมซึ่งสิ่งนั้นมันคือยาเบื่อหนูคุณผู้ชม
เนี่ยโอ้มันก็กลายเป็นเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเด็กแค่หนึ่งขวบเท่านั้นเอง
น้องโบ๊ทวัยหนึ่งขวบเนี่ยโอ้ยพออมยาเบื่อหนูไปเนี่ยนะคะ
คุณยายต้องอุ้มไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีรถของหน่วยกู้ชีพ
เพราะว่าน้องโบ๊ทหยิบยาที่มันอยู่ที่พื้นมาอมใส่ปาก
ตอนนั้นคุณน้าของน้องโบ๊ทนางสาวสรรญาเนี่ยนะคะเห็น
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะหลานเล่นอยู่คนเดียวอยู่หน้าบ้าน
สักพักหนึ่งทำไมปากหลานสีฟ้า

ตอนนั้นก็คิดในใจแล้ววิ่งไปดู
มันต้องเป็นยาเบื่อหนูแน่เลย

ก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่แหละที่น้องโบ๊ทกินเข้าไป

ซึ่งยายของน้องโบ๊ทซื้อมาจะมาเบื่อหนูไงคะ
แต่ว่าหนูคงคาบออกมาแล้วก็มาร่วงอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวฟังเสียงคุณน้าของน้องโบ๊ทหน่อยละกันค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าน้องไปเอา เม็ดยาเบื่อหนูมาเอา
เอามาจากไหน เนี่ยเห็นมันตกอยู่ตรงนี้อะ ใครเอามาก็ไม่รู้อะ

มันร่วงอยู่เห็นมันร่วงอยู่ตรงนั้น
แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นมันเตะเล่นมันไม่รู้ยาอะไร

มันเตะเล่นท่านที่เล่นกันเมื่อเช้านี้หนูเห็น
แล้วใครเป็นคนเจอรู้รู้ว่าน้องว่าเด็กกิน
แม่เจอในป่าเป็นสีฟ้าฟ้า

โอ้โหคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะไปถามคุณป้าของน้องโบ๊ท
ซึ่งคุณป้าบอกว่าเห็นว่าหลานอมยาเบื่อหนูสีฟ้านี่แหละ
พอไปดูนะนะไอ้ตัวเม็ดยามันละลายไปนิดนึง

ก็ฟ้าแล้วก็ตอนที่พาไปโรงพยาบาลเนี่ย
ถามว่าหลานมีอาการอะไรไหมน้ำลายฟูมปากแบบตาตั้งหรือเปล่า
ไม่หลานยังปกติแต่ว่าปากหลานเริ่มซีด
ตอนนั้นก็ห่วงเหมือนกันนะว่าหลานจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณหมอให้น้องโบ๊ทวัยหนึ่งขวบ
กลับมาที่บ้านแล้วคือทางครอบครัวก็ต้องดูอาการต่อ
นี่ดูสิคุณผู้ชมตัวน้อยหนึ่งนะคะ
หมอบอกว่ามาดูอาการที่บ้านนะ
ถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าน้องโบ๊ทมีอาการซึมหรือว่าอาเจียน
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเลยนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านกระทุ่มผู้ใหญ่บุญโฮม
วัยห้าสิบหกปีบอกว่าเท่าที่สังเกตนะบ้านของน้องโบ๊ทอะ
ด้วยความที่เขาจะเป็นบ้านเหมือนกับอับทึบน่าจะมีหนูมาอยู่นี่แหละ
ครอบครัวเขาก็เลยวางยาเบื่อหนู
พ่อแม่ของน้องโบ๊ทเนี่ยเขาก็ไปทำงานต่างจังหวัด
ก็ปล่อยให้ยายดูแลหลานดังนั้นผู้ใหญ่ก็เลยจะฝากไปบอกผู้ปกครอง

พวกสารพิษต่างยาเบื่อหนูยาฆ่าแมลงเนี่ย
ที่เขาเขียนไว้ข้างขวดคุณผู้ชมเก็บให้พ้นมือเด็ก
มันอย่างนี้นี่เองซึ่งอันนี้พอเอามาใช้กันแล้วอะ
ก็ต้องดูด้วยนะบางทีพอมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดิมไง
หนูเนี่ยมันอาจจะคาบมาแบบนี้แล้วเด็กเขาไม่รู้
เห็นอะไรเป็นเม็ดสีเขาก็อมเข้าปากทั้งนั้นแหละค่ะ
ส่วนอาการของน้องโบ๊ทตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์

แล้วก็คุณหมอก็เลยให้กลับมาที่บ้านมาดูอาการต่อด้วยค่ะ